อินนอกจออีกแล้วคุณ

นิชคุณกับยายาอุรัสยาใช่ไหม
แฟนคลับก็อุ๊ยในหนังมันน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้

อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยเขามาแบบเป็นแฟนกันจริง

หนุ่มนิดคุณเนี่ยตามขายขนมจีบ

งานนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยก็ไปเจอน้องสาวคนสวย
ของหนุ่มนิชคุณก็คือน้องเชอรีนนะคะ
ก็เลยขอไปกระแสถามหน่อยว่าเอ๊ะ
นิชคุณเนี่ยจีบยาย่าจริงหรือเปล่า แต่ถ้าสนิทกันคงสนิทกันในกองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปถามเรื่องส่วนตัวพี่ซะเท่าไหร่ ข่าวว่าเขาจีบกันแล้วก็
ไม่ใช่นะใช่เพราะว่าหนูว่าสองคนนี้เขาดูแบบว่าปกติอะคงสนิทกันตามภาษาในกองแหละใช่ ก็เป็นธรรมดาถ่ายหนังร่วม
กันก็สนิทกันจริงๆยายากับซันนี่ก็สนิทกัน ใช่เขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันที่รักกันมากนะนอกจอถึงแม้ว่าในจอเนี่ยจะไม่ค่อย
ยาย่าเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟินอย่าเพิ่งมโนกันไป

ที่คล้ายว่าจะเป็นคู่จริงของเขาอยู่